แต่ว่าพี่ต้นสุภโชคจัดให้ปุ้ยก่อนเลย

แล้วตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วสองศพที่เสียชีวิตเนี่ย

แล้วคนที่นั่งเฝ้าศพเนี่ยคืออาม่าค่ะ
นี่คือพี่ชายแล้วก็น้องชายของอาม่านะคะ

แต่นั่งเฝ้าศพพี่ชายกับน้องชาย
พี่ชายอายุแปดสิบปีน้องชายอายุเจ็ดสิบ

ส่วนอาม่าอายุเจ็ดสิบห้าปีนะคะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจสอนอดินแดงพร้อมกับกู้ภัยนะคะ
ก็ต้องไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบ้านหลังนี้เนี่ย
บ้านเลขที่เอาข้อมูลที่เป็นแฟคเลยนะ
บ้านเลขที่๑๘๓ซอยประชาสงเคราะห์หก
แขวงแล้วก็เขตดินแดงกรุงเทพมหานคร

ไหนบอกว่าจะไม่มีใครตายคาบ้าน

ที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักอาศัยสูงสี่ชั้น

ศพแรกก่อนเลยอยู่ที่พื้น

ศพที่สองคุณธวัชชัยสุนทิธรรม

เสียชีวิตอยู่บนโซฟาบนเก้าอี้
แล้วเสียชีวิตมานานหลายวันแล้วนะคะ
อาม่าน้องคนกลางนะฮะ
เฝ้าศพของพี่แล้วก็น้องของตัวเองนะคะ
นอนเฝ้าศพข้ามวันข้ามคืนแบบนั้น
ทีนี้ญาติที่อยู่ในระแวกเดียวกัน
บอกว่าสามคนเขาเป็นพี่เป็นน้องกัน
พักอาศัยอยู่บ้านหลังดังกล่าว

ญาติที่อาศัยอยู่ในระแวกเดียวกันได้กลิ่นนะ

ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา
แสดงว่าเสียชีวิตตั้งแต่ ยี่สิบสี่ หรือเปล่านะคะ

หลังจากนั้นกลิ่นมันก็แรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น

เมื่อวานนี้บอกเพื่อนบ้านให้มาช่วยดูหน่อย

ไปพบว่าประตูเหล็กสองชั้นเนี่ย

ก็เลยค่อยเปิดประตูเหล็กพับด้านในเนี่ย

พอเข้าไปดูเห็นเลยนะคะ
ศพคาตาก็เลยเรียกค่ะ

อาม่าตอนนั้นก็หมดเรี่ยวหมดแรงแล้วนะคะ

ให้ข้อมูลนะคะหลานสาวชื่อว่าคุณอุมาพร

ลุงกับป้าทั้งสามคนมีโรคประจำตัวคือ
ความดันก็ตามภาษาผู้สูงอายุนะคะ

ลุงกับป้าบอกอ๋อไม่เป็นอะไรเลยทุกอย่างอาการปกติ
เพราะฉะนั้นก็ไว้วางใจไม่ได้แล้วนะคะ

มีโรคประจำตัวไหมคะ ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะแข็งแรงแข็งแรง วันที่ไปฉีดวัค
อาอีไปด้วยไหมคะ ไปค่ะ อ่าก็ไปกันทั้งหมดเลย ไม่
ไปกับคุณธวัฒน์ค่ะไปกับคุณธวัฒน์คือไปวันที่

คนคุณคุณหัสดินไปวันที่สิบ

ทีนี้อาม่าคนที่เฝ้าศพ

เจ้าหน้าที่ต้องช่วยค่ะช่วยเหลือออกมาได้สำเร็จนะคะ
แต่ว่าอาการอิดโรยเหนื่อยล้ามาก

โรงพยาบาลกลางก็เลยมีการนำถังออกซิเจนเข้าไปช่วยเหลือ
คุณยายไปวัดระดับค่าออกซิเจนปรากฏว่าเหลือแค่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ซึ่งถือว่าค่อนข้างวิกฤตแล้วก็อันตรายมากนะคะ
แพทย์พบว่าคุณยายเนี่ยมีอาการมือสั่นเครียด แล้วก็ลักษณะพูดจาได้นิดหน่อยน้อยมากๆ แต่คำพูดที่ออกมาพรั่งพรูออกมาเนี่ยคือตัดพ้อกับสิ่งที่เจอ ตัดพ้อกับสิ่งที่ชีวิตต้องมาประสบนะคะ
เรื่องต้นผู้เสียชีวิตทั้งสองรายอย่างที่บอกไปนะคะ
คุณยายพัฒนาเองก็ยืนยันแล้วว่าติดโควิดทั้งสามคนค่ะ
คุณยายตอนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คุณมริวัลอายุเจ็ดสิบหกปีภรรยาของคุณธวัฒน์ผู้เสียชีวิตเนี่ยเล่าบอกว่า
กันอยู่กับสามีมานานหลายปีแล้วแต่ก็ยังมีการติดต่อพูดคุยกัน
ครั้งล่าสุดที่มีการพูดคุยกันก็คือต้นเดือนที่ผ่านมา
พอทราบข่าวว่าคุณธวัฒน์เสียชีวิตเพราะโควิด สิบเก้า

แล้วคุณลุงนี่ ก่อนหน้านี้ได้ติดต่อได้ไหมคะหรือว่ายังไง?
ติดต่อได้ตอนช่วงต้นเดือน

แล้วก็เว้นไปสองสามวันนี้ที่ติดต่อไม่ได้เลย

แล้วคุณลุงนี่คือป่วยไหมคะหรือว่าไม่มี
อืมไปรับวัคซีนมาแล้วด้วย

ซึ่งปกติหลังจากที่รับวัคซีนแล้วอาการแข็งแรงไหมคะคุณลุง
ก็ติดต่อก็ถามอยู่ว่าเออไม่เป็นไร

ค่ะ
คุณผู้ชมหลังจากนี้ก็ต้องนำศพทั้งสองศพไปประกอบพิธีชาปนกิจเลย
แล้วก็ต้องมีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในบ้านหลังนี้ค่ะ